คุณผู้ชมค่ะวันนี้เป็นวันแม่แห่งชาตินะคะบอกเลยไม่ได้มีแค่แม่ที่มีความสุขนะคะ
คุณพ่อก็มีความสุขเหมือนกันค่ะพี่เท่งเถิดเทิงนะคะมีความสุขมากมากในช่วงวันนี้
ไปดูซิว่าเรื่องอะไรค่ะความสุขของพี่เท่งนี่เลยคุณผู้ชมคือการได้เห็นลูกชายนั่นเอง
ตอนนี้ลูกชายคนโตค่ะ ทำงานแล้วหาเลี้ยงตัวเองได้แล้ว เพราะว่าเปิดช่อง ยูทูบ เป็นของตัวเองค่ะ
แล้วก็ตั้งแต่กลับมาจากเรียนเมืองนอกเนี่ยขยันทำงานสุดเลยนะเรียกว่านี่ไม่ต้องแบมือขอเงินพ่อแม่แล้วด้วย
เท่งยังบอกด้วยนะคะว่าตอนนี้ส่งลูกชายตอนที่ส่งลูกชายไปเรียนเมืองนอกเนี่ยหมดเงินไป๑๐กว่าล้านนะพี่แจ๊คจุกเหมือนกันนะ๑๐กว่าล้านค่ะ
ล่าสุดนะนี่เนื่องในโอกาสวันแม่ค่ะลูกชายของพี่เท่งนั้นเขาก็มีเซอร์ไพรส์ด้วยเหมือนกัน
นำกล่องของขวัญค่ะก็ใส่เงินจำนวน สองแสน บาทนะจ๊ะไปให้ถึงบ้านสวนเลยที่จังหวัดนครนายกค่ะเพราะว่าตอนนี้ทั้งครอบครัวเลยพี่เท่งเขาหนี

เดี๋ยวเราไปชมความภาคภูมิใจอันนี้กันค่ะ

แต่สิ่งที่มันมากไปกว่านี้ก็คือแบบ

เรามาดูวันพ่อวันพ่อ

วันแม่วันแม่สองแสนนะวันพ่ออะ
เพศเดียวกันด้วยมันต้องแรงกว่านี้
กี่เดือนเนี่ย
โอ้ยแอบยิ้มแบบนี้ภูมิใจแหละ

แล้วก็ที่นับเงินเนี่ยเช็คดูก่อนนะของแม่ได้เท่าไหร่นะคะ
วันพ่อคราวหน้าอย่าลืมนะคะลูกชายคนโตนะ
ตบมือให้เลยค่ะพูด